พ่อค้าแม่ขายเคยเจอพฤติกรรมของคนเข้ามาขโมยของในร้านท่านหรือเปล่า
บอกต่อพฤติกรรมโจรแบบนี้มาทางหน้าจอหน่อยนะครับ
เพราะมีพฤติกรรมของโจรที่โลกโซเชียลเขาพาดหัวไว้แบบนี้
กิริยางามแต่สันดาลโจร
มาในร้านนะฮะก็ทำมาเลือกซื้อของ
แล้วพอจะออกจากร้านก็อาจจะยกมือ
พี่ไปแล้วนะครับผมไม่ได้ซื้อนะเดี๋ยวมาใหม่พี่สวัสดีครับ
ยกมือไหว้เลยอะ อันนี้เราพากย์เสียงเองนะ

พฤติกรรมของสองโจรที่สวมหมวกมาแบบนี้
โลกโซเชียลเขาโพสต์เตือนภัยให้กับชาวโซเชียลได้รู้กัน
หนึ่งในสองคนได้ทำเนียนด้วยการคุยโทรศัพท์
หลังจากนั้นบรรจงพับผ้าอย่างเรียบร้อยก่อนจะถือไปที่ราวแขวนเสื้อที่เพื่อนอีกคนยืนอยู่
พอได้จังหวะเจ้าของร้านหันไปนะครับก็เอาเสื้อที่บรรจงพับเนี่ยยัดลงที่เอวกางเกงของตัวเอง
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะจังหวะนี้คือหยิบถืออยู่ในมือนะที่ลูกศรแดงชี้อยู่เนี่ยค่ะ
หยิบแล้วบรรจงพับเดี๋ยวเอาไปส่งให้เพื่อนแล้ว เออ
พับ เสร็จแล้วปุ๊บ พับ ก่อนเออเดินไปส่งให้เพื่อน เจ้าของร้านหันหลังด้วยความไว้ใจอ้าวอีกคนก็เหน็บใส่กางเอวกางเกงทันที
จังหวะนี้เลยวุบ ค่ะ เนี่ยฮะวึบใส่ทันที ก่อนใช้เสื้อมาทับแล้วก็เดินหลังค่อมๆหน่อยเพื่อไม่ให้เสื้อที่ขโมยโผล่ออกมาซ่อนสำเร็จทั้งสองคน
เดินไปบอกเจ้าของร้านไปแล้วครับพี่
ไปละครับนะฮะเดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่ เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด ค่ะ
เพราะว่าโจรคงลืมว่าในในร้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดเห็นใบหน้าของทั้งสองชัดเจนเลยนะครับ
ชาวเน็ตบอกว่าอยากจะให้ช่วยกันเผยแพร่เรื่องนี้ไป แล้วก็ช่วยกันแจ้งเบาะแสตามจับหน่อยนะครับเจ้าของร้านเขาเอามาโพสต์และทิ้งเบอร์ติดต่อ
ชาวเน็ตส่วนใหญ่ต่างเห็นใจเจ้าของร้านและช่วยแชร์ต่อกัน
ขณะเดียวกันชาวเน็ตบางคนแสดงความเห็นว่าหนุ่มที่ขโมยเสื้อน่าจะรู้จักกับเจ้าของร้าน จึงไหว้ก่อนออกจากร้าน
แต่ถึงอย่างนั้นแม้ว่าจะทำเป็นมารยาทดีแต่การเป็นขโมยและไปขโมยของแบบนี้เป็นคดีอาญาแหละครับ
มีโทษจำคุกได้หลายปีเลยทีเดียวนะเจ้าโจรนะ ตึงเป็นพาดหัวไงกริยางามแต่ยังเป็นนิสัยโจรอยู่นะครับ